ขับวนเมนเลยเหรอ พี่พี่ขยับนะครับ อะเขาไปด้วยเลย รอพี่ โลกมีสูงอะ

มีญาติไหมครับ?
อันนี้มีญาติอันนี้มีญาติไหมครับ ที่บอกว่ามาจากทับสแกครับ อ๋อมาไม่ ยังเดินทางมาไม่ถึง
มอเตอร์ไซค์ใครครับ?
ก็รถวิ่งมาวน

ไม่เอาอะไรให้ครับ เอามาแปะไอ้นี่
การดิ้นเฉยๆ
แล้วทำไม
อยู่ที่มาถึงในพวกเรายังมาไม่ถึง
เหรอ บ่พอหรอก